สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราค่ะ
วันนี้วันป่าฝนโลกค่ะก็เลยออกมาอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร
และดอกไม้ที่สวยงามแบบนี้ช่วงนี้ค่ะบรรยากาศแบบนี้
มันจะมาเต็มเลยเพราะฝนเข้ามาเต็ม
ใครที่จะไปเที่ยวช่วงนี้สมหวังแน่นอนกับการไปชมธรรมชาติ
ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่านี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเริ่มมีเมฆที่ทำให้เกิดฝนได้
แถวแถวภาคอีสานแต่มีความเป็นไปได้บ้างนะคะ
เพราะว่ามันเป็นสีเขียวเนี่ยนะคะต้องรอดูปัจจัยอื่นด้วย
แต่ตอนนี้ตีห้าสี่สิบห้านาทีที่ฝนตกแน่นอนเลย
คือพื้นที่ใต้สุดเลยค่ะจังหวัดนราธิวาส
ที่บอกแบบนี้เพราะเห็นว่ากลุ่มเมฆเป็นสีส้ม
นี่คือฝนเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ค่ะ
จะประกอบไปด้วยสองปัจจัยด้วยกัน
ปัจจัยแรกค่ะยอมฝนอยู่ทางตอนบนของประเทศลาวค่ะ
เขาเข้ามาใกล้เรานิดนึงแล้ว
ปัจจัยแบบนี้แหละทำให้ทางตอนบนของประเทศไทยเกิดฝน
ส่วนทางตอนกลางจนถึงตอนล่างเกิดฝนได้อย่างไร
เกิดฝนจากลมมรสุมประจำฤดูที่ยังคงพัดพาเอาความชื้น

ฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สำหรับฝนช่วงเช้าเช้าค่ะ
จะมีเล็กน้อยนะคะที่แถวแถวภาคอีสานแล้วก็ที่จังหวัดนราธิวาสตามภาพถ่ายดาวเทียม
กรมอุตุนิยมวิทยาแต่ทีนี้ช่วงบ่ายค่ะภาคอีสานแรงขึ้น
คุณผู้ชมระมัดระวังด้วยนะคะ
และยิ่งช่วงเย็นจนถึงค่ำ
ถ้าดูจากภาพตรงนี้จะเห็นว่ากรุงเทพมหานครมีโอกาสจะเกิดฝน
เพราะฉะนั้นใครดูสาวดาวพยากรแล้ว
ตอนเช้าอย่าลืมพกร่มพกเสื้อกันฝนออกจากบ้านไปด้วยนะคะ

จะเห็นว่าคลื่นฝั่งทะเลอันดามัน
พอฝนแรงขึ้นคลื่นเริ่มจะแรงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ
เห็นว่าสีน้ำเงินมีความเข้มขึ้นจากเมื่อวาน
และเข้าประชิดฝั่งมากขึ้นด้วยอันนี้ต้องระมัดระวัง

อุณหภูมิช่วงนี้ก็เย็นสบายดีนะคะ
แต่ก็ต้องระมัดระวังจุดไหนที่ไม่มีฝนร้อนอบอ้าวค่ะ
อย่างที่ที่ฉันบอกไปนะคะช่วงนี้
ใครไปเที่ยวป่าเขาลำเนาไพรโอ้ยดีใจสมหวังค่ะทะเลหมอกก็เจอ
นี่คือจังหวัดศรีสะเกดจุดชมวิวผาหมออีแดง
อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารมองแวบแรกภาคเหนือหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ไปชมทะเลหมอกที่ภาคเหนือ
นี่คือภาคอีสานนะคะ ทะเลหมอกเนี่ยสวยจริงมาช่วงเช้าเช้าเลย
และที่ฉันบอกนิดนึงนะใครที่ไปเที่ยวศรีสะเกด
ไปจุดชมวิวผาหมออีแดงแล้วอย่าลืมซื้อทุเรียนภูเขาไฟ
ไปนั่งกินนั่งชมทะเลหมอกไปด้วยอุ้ยฟินคูณสองไปเลยค่ะนี่นี่นี่
ทุเรียนภูเขาทองที่นี่อร่อยจริงๆค่ะ ส่วนที่จังหวัดตราด
ดำน้ำกันหน่อยเขาบอกว่าช่วงนี้คุณจะโชคดีมากเลย
เพราะนอกจากจะได้ชมปากการังแล้วยังเจอพี่คนนี้ค่ะ
ว่ายมาแถวแถว ทะเลของเกาะช้าง
จุดนี้คือจุดดำน้ำเรือหลวงช้าง
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเอาปกติเนี่ยช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูที่จะเห็นฉลามวานนะ
แต่เขาโผล่มาเนี่ยมายังไงไม่รู้ช่วงนี้ค่ะ
ปกติเข้ามาต้นปีหรือว่าปลายปี
ใครที่ไปเที่ยวช่วงนี้แสดงว่าโชคดีมากเลยนะคะ
เจอพี่ฉลามวานแต่ว่าอย่าเข้าไปใกล้มากนะคะ
ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอันตรายต่อคุณนะคะ
เดี๋ยวเขาจะตกใจและจะไม่มาให้เห็นอีกเด้อ
ใครที่ไปตั้งแคมป์สายตั้งแคมป์เนี่ย
เหมาะมากเลยไปเที่ยวดูธรรมชาติแบบนี้
เห็นทะเลหมอกเช้าแบบนี้นะคะ
แต่ว่าต้องไปเที่ยวน้ำตก
อย่าลืมนะคะได้ยินเสียงสู้ซ่ามาน้ำเริ่มเปลี่ยนสี

รีบวิ่งหนีเลยเดี๋ยวน้ำป่ามานะคะ

สวยนี่คือกวางใช่ไหม กวาง ไม่ใช่

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ดาวด้วยนะ

บอกพี่ดาวอย่าลืมเปลี่ยนชุดด้วยนะ